ภัยสังคมนะครับเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุยังน้อยอยู่เลยก็มาร้องสื่ออย่างพวกเรา
บอกว่าพี่ช่วยตามทั้งคดีนี้หน่อยแล้วก็ช่วยเป็นการเตือนภัยหน่อย
เพราะว่ามีคนที่หลอกลวงอยู่ในสังคมเนี่ย
แล้วคนโดนเจ้าคนนี้หลอกเนี่ยมันโดนหลายคนแล้ว
นี่นะครับคนที่ออกมาเตือนแล้วก็มาร้องสื่อก็คือน้องคนนี้
น้องวันนิชชาบุญมั่งเป็นผู้เสียหายฮะ
เป็นชาวตำบลห้วยกรดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
มาร้องทุกข์แบบนี้แล้วก็ใบแจ้งความเอามาโชว์
รวมถึงหลักฐานที่เธอ ไปอยากได้รถจักรยานยนต์มือสองคันหนึ่ง
ขายอยู่ในโลกโซเชียล แล้วก็ติดต่อเข้าไป ค่ะ
ยังเฟซบุ๊กมิจฉาชีพคนนี้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่าช่างนัดมาลองคบกัน
ช่างนัทเขาก็มีการโพสต์รูปรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขายในราคาถูกคุณ ไม่ถึง สามหมื่น บาทนะครับ
ตัวของเธอก็สนใจก็เลยเข้าไปคุยในเฟซ
เธอสนใจช่วงนั้นช่วงเดือนกลางเดือนกุมภาพันธ์
บอกว่าอยากได้รถจักรยานยนต์คันนี้พอดีเลยยี่ห้อนี้พอดีเลย
และเห็นว่ารถก็สวยดีและเป็นรถแต่ง
และที่สำคัญราคาถูกคุณ สองหมื่นเก้าพัน เอง
ซึ่งจริงถ้ารถรุ่นนี้มือสองอาจจะแบบว่าเกือบสี่หมื่น
เฉียดสี่หมื่นนะฮะเหยียบสี่หมื่นนะฮะ
โดยน้องวนิจจาเนี่ย เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟัง

สนุนราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน

บอกว่าพี่มาส่งรถได้เมื่อไหร่อย่างไร
ราคานี้จะต้องโอนเงินค่ามัดจำหรือค่าอะไรอย่างไร

มิจฉาชีพมันก็จับความได้นะว่าน้องเขาก็อยากได้รถเหมือนกัน
ใช่มันก็กลายเป็นข้อเสียเปรียบเหมือนกัน

มิจฉาชีพบอกว่าน้องอยู่ชัยนาธิ์ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวพี่ต้องเอามาส่งขนมาจากที่หาดใหญ่

มันก็เลยถูกนี่มิจฉาชีพเขาอ้างไว้แบบนี้
แต่น้องเขาอยากได้น้องเขาบอกเอามาส่งได้พี่
จฉาชีพบอกว่าให้เธอโอนเงินก้อนแรกให้ไปก่อน เก้าพัน บาท
แล้วมิจฉาชีพก็บอกว่า
อ้าวแต่ว่าทีนี้พี่ต้องไปเอารถออกมานะ
เพราะรถเอาไปจำนำไว้กับร้านรับจำนำรถ
ดังนั้นน้องต้องโอนเงินมาทั้งหมดเลย

เก้าพัน แรกที่โอนไปก็ไม่มีหลักฐานการยืนยันมาให้เลยนะคุณนะ

และทีนี้ก็จะให้โอนอีกสองหมื่น
ด้วยความอยากได้รถเธอก็เลยโอนไปอีกสองหมื่นนะครับ
สุดท้ายรถมาไม่ถึง

คือเธอก็ติดต่อไปไอ้คนนี้ก็บอกว่าอ่า
รถเนี่ยกำลังขึ้นรถยกมาแล้วเดี๋ยวกำลังเดินทางมาถึงแล้ว
อีกประมาณสักหกชั่วโมงนะรอเลย

บอกน้องมันมีค่าขนเข้าออกอีก

พี่ไม่บอกหนูตั้งแต่แรกว่ามันมีค่าอะไรต่างนานาและที่อย่าง
อีกอย่างหนึ่งพี่ไม่มีหลักฐานอะไรให้หนูเลย

แล้วก็ไอ้มิจฉาชีพก็พูดแบบนี้บอกว่า
แต่ถ้าน้องไม่โอนนะจบการขายแต่เพียงเท่านี้
น้องบอกจะจบการขายแต่เพียงเท่านี้ได้ยังไง

จ่ายไปแล้วสองหมื่นเก้าพี่จะมาจบการขายกับหนูแบบนี้ไม่ได้
คือไอ้คำว่าประโยคว่าจบการขายนี่แปลว่ายังไงก็ไม่ได้ของ
ใช่ บอกว่าถ้าน้องไม่โอนมาอีกนะบังคับ
พี่ก็คงต้องจบการขายแค่นี้ส่งของไม่ได้เงินก็ไม่ได้คืน
อุตส่าห์อ้างนะน้องเขาก็มีสติน้องเขาเก่งนะคุณ
บอกพี่หนูไม่มีเงินสดขออภัยหนูไม่มีเงินโอน
หนูมีเงินสดพี่มาให้ถึงหนูก่อน
คือกำลังจะหลอกให้มาเจอหน้าเจอตัว
แล้วจะให้ตำรวจมาจับอะไรก็ว่าไป
แต่ไอ้คนมิจฉาชีพบอกว่าจบการขายแต่เท่านี้แหละน้อง
น้องเนี่ยซวยเลยนะฮะจบการขายเท่านี้
เธอก็เลยนำหลักฐานทั้งหมดเข้าแจ้งความกับตำรวจสพสันขบุรี
แล้วก็นำเรื่องนี้ไปโพสต์แจ้งเตือนในออนไลน์
ปรากฏคุณมีผู้เสียหายอีกหลายลายนะ
บอกว่าตั้งแต่ช่วงธันวาถึงต้นปีที่ผ่านมา
มกรา มีผู้ถูกหลอกลักษณะนี้เป็นสิบสิบรายพฤติกรรมเหมือนกันเลย
เหมือนไอ้มิจฉาชีพมันจะเอารถคันนี้ออกมาอ้างโพสต์ขายในช่วงต้นปี
และมีคนตกเป็นเหยื่อโอนเงินไปให้ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาท
เธอก็คุยกับผู้เสียหายคนอื่นนะ
สรุปแล้วน่าจะมีผู้เสียหายที่สูญเงินให้กับมิจฉาชีพคนนี้

แต่สิ่งที่ผู้เสียหายบางคนไปแจ้งความไว้แล้ว
บางคนไม่กล้าแจ้งความเพราะว่าคิดว่าตำรวจคงไม่ทำคดีให้
กลัวเป็นคดีเล็กและตัวน้องวานิจจาไปแจ้งความแล้ว
ปรากฏว่าตำรวจยังจับมิจฉาชีพรายนี้ยังไม่ได้เลย
เธอก็เลยฝากเตือนไปยังประชาชนทุกคนที่อยากได้รถจักรยานยนต์มือสอง
ไตรตรองให้ดีก่อนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
เหมือนเธอผู้สื่อข่าวถามว่าจะฝากบอกอะไรไปถึงมิจฉาชีพบ้าง
เธอก็บอกว่าอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่น
ทำแบบนี้กับหนูมาแล้วเนี่ยหนูก็ทำใจว่าหนูต้องเสียเงิน

อุตส่าห์เก็บเงินนะคุณนะอยากได้รถคันนี้มาก
ปรากฏที่โอนไปเสียไปเนี่ยโอ้โหมันหายไปในกลีบเมฆเลยฮะ
ฝากตำรวจด้วยนะ ใช่แล้วก็เรื่องแบบนี้นี่มันเป็นข่าวบ่อยเหมือนกันนะ
บางทีเราจะเลือกซื้ออะไรนี่ต้องคิดต้องพิจารณาให้ดี
ตอนเราได้ยินจากเธอที่เธอพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพ
มันบอกว่าจบการขายเรายังโมโหแทนน้องเลย
ใช่ค่ะ มันจบการขายกันง่ายแบบนี้ได้ไงนะฮะ